ที่พยาวครับพายุฤดูร้อนนี่แหละนะฮะ
ก็พัดทำให้ต้นไม้หักโค้นลงมาทับอาคารอาคารนี้
แต่อาคารนี้เนี่ยเป็นที่ประดิษฐานของหุ่นขี้พึ่งครูบาศรีวิชัย
หลังคาพังเละเลย หุ่นขี้พึ่งไม่เป็นอะไรเลย
นี่ฮะคุณผู้ชมครับ ฮะ โอ้ดูสภาพดิ
รูปปั้นหุ่นขี้พึ่งครูบาศรีวิชัยครับ
ที่ประดิษฐานอยู่ในสาราวัดม่วงเจ็ดต้นตำบลบ้านตั้มอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาฮะ
อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีส่วนใดเสียหายเลยคุณผู้ชม
เนี่ยฮะ มันเหมือนมีแผ่นไม้มาปกป้องไว้หรือเปล่า
ใช่ หลังเกิดพายุพัดถล่มครับต้นไม้หักโค้นทับหลังคาสารา
แล้วก็บริเวณต่างภายในวัดเสียหาย
แต่รูปปั้นหุ่นขี้พึ่งครูบาศรีวิชัยไม่เสียหาย
ทำให้ชาวบ้านแล้วก็ผู้ที่ทราบข่าวนะครับต่างทึ่งนะฮะ
ศรัทธาที่เชื่อถืออยู่แล้วยิ่งศรัทธาเชื่อถือมากขึ้นไปอีก
ในความศักดิ์สิทธิ์และปฏิหารของครูบาศรีวิชัย
ล่าสุดเจ้าวาดวัดนะครับแล้วก็ชาวบ้านนะครับ
ก็ช่วยกันทำความสะอาดหรือนะฮะสิ่งประหลักหักพังออกแล้วก็นะครับนำรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งครูบาศรีวิชัยมาไว้ที่ศาลาแห่งใหม่แทนแล้วครับตรงนี้